ท่านผู้ชมครับวันนี้ที่โรงเรียนแม่สายประสิทธิ์ศาสตร์ที่เชียงรายนะครับ
ได้มีพิธีมอบเกียรติบัติให้กับนักสำรวจถ้ำชาวอังกฤษนะครับ
รวมทั้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงเรียนด้วย
เพราะว่าเขาก็ไปทำงานช่วยสำรวจถ้ำกับชาวอังกฤษอยู่นะครับ
ก็หลังจากที่ทั้งสองช่วยกันค้นหาโค้ชและนักฟุตบอลทีมหมูป่าตั้งแต่วันแรกเลย
ที่สุดแล้วก็สามารถช่วยเหลือกันออกมาได้สำเร็จนะครับ
โรงเรียนแม่สายประสิทธิ์ศาสตร์ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ได้จัดพิธีมอบเกียรติบัติให้กับนายกมลคุณงามความดี
เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงเรียนนะครับ
แล้วก็นายเวิร์นอันสเวิร์ดนักสำรวจถ้ำและนักดำน้ำชาวอังกฤษ
ซึ่งเป็นกลุ่มแรกเลยนะครับ
ที่เข้าไปค้นหาโค้ชและนักฟุตบอลทีมหมูป่าอาคาเดมี่
ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
คือทั้งสองเนี่ยเคยไปสำรวจถ้ำแห่งนี้มาแล้วนะครับ
แล้วก็ยังเป็นผู้ประสานนักดำน้ำชาวอังกฤษและชาวต่างชาติ
ให้มาร่วมกันค้นหาจนพบตัวในที่สุดนะครับ
ตัวแทนของนักเรียนได้กล่าวขอบคุณทั้งสองคน
เสียสละเข้าไปค้นหาและช่วยเหลือทีมหมูป่า

เพื่อไว้อะไรให้กับนาวาตรีสมานกุนันหรือจ่าแซม
อดีตหน่วยซิลที่เข้าไปช่วยเหลือในภารกิจครั้งนี้ด้วยแล้วก็เสียชีวิต
นายเวิร์นอันสเวิร์ดนักสำรวจถ้ำชาวอังกฤษเปิดเผยถึงการเข้าช่วยเหลือทีมหมูป่าว่า
หลังจากที่เขากับทีมงานเข้าไปค้นหาโค้ชกับนักฟุตบอลทีมหมูป่าได้สี่วัน
ก็เลยตัดสินใจปรึกษากับนายนรงศักดิ์โอสธนากร ซึ่งเป็นผู้ว่าเชียงรายในขณะนั้น
แล้วก็เห็นว่าภารกิจนี้ต้องประสานผู้เชี่ยวชาญที่เป็นนักดำน้ำในถ้ำระดับโลกให้มาช่วยเหลือ
เพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ประสานไปนะครับ
แล้วเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายก็มาช่วยเหลือกันนะครับจนเด็กแล้วก็โค้ชเอกออกจากถ้ำมาได้อย่างปลอดภัย
แล้วก็ได้เดินทางไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์มาแล้ว
ซึ่งถือเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ที่ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงดีแล้วก็ปลอดภัย
ทุกคนต้องเป็นแกครีมแกร่างก่อนสุข

อันสเวิร์ดนี่เขาอายุหกสิบสาม ค่ะ
นะ ส่วนนี้คือนายกมลนะครับ นายกมลที่เป็นรปภของโรงเรียนอะแต่

ก็เคยทำงานอยู่ในพื้นที่แถวถ้ำหลวงนะครับ
ก็เลยคุ้นเคยกับพื้นที่แถวนั้นดีนะครับ
เข้าไปสำรวจในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนมาหกปีกว่าแล้ว
ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ยอมรับว่า
ภารกิจช่วยทีมหมูป่านักดำน้ำชาวต่างชาติ
ที่เข้าไปเจอทีมหมูป่าเป็นผู้เชี่ยวชาญการดำน้ำ
แล้วก็มีความสามารถมากในการดมกลิ่นจากฟองอากาศ
ดมกลิ่นจากฟองอากาศจนทำให้พบทั้งสิบสามคนในถ้ำ
เขาใช้ประสบการณ์ในการดำน้ำนะครับ นักดำน้ำ
อ่าริกกับจอห์นนี่ในถ้ำโดยตรง
เขาดำไป เขาดมไป เขาดำไปเขาดมไป
แวะที่ที่โถงไหนที่ว่ามีปล่องอากาศหรือมีอะไร
เขาจะใช้ดมกลิ่น smell ที่บอก สิบสามคนดังนั้นกลิ่นก็ต้องค่อนข้าง
ทำยังไงดีทำไมถึงไม่เจอ
ผมก็ได้แต่บอกว่าเขายังไม่ถึงจุด

ก็ไม่นึกว่าเด็กอาจจะหนีไปซะลึกเลย
เพราะตรงนั้นอยู่ลึกนะฮะเนินนมสาวนี่ถือว่าเกือบเกือบเกือบจะสุดถ้ำแล้ว
นี่นะฮะแล้วเดี๋ยวถ้าสถานการณ์ปกตินะครับ

ทั้งนายกมลกับ นายเวิร์นอันสวดนะครับบอกว่าก็จะขออนุญาตเจ้าหน้าที่เข้าไปสำรวจภายในถ้ำหลวง
อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วจะไปดูที่ถ้ำทรายทองด้วย
เพื่อจะไปหาว่ามันจะมีจุดเชื่อมต่อกันไหมนะครับ
จะได้เป็นพื้นที่ในการช่วยเหลือกันได้
รวมถึงฝากเตือนคนที่จะเดินทางไปเที่ยวในถ้ำหรือว่าอุทยานต่างขอให้หาข้อ
ของถ้ำขอคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ก่อนทุกครั้ง แล้วก็ทางที่ดีก่อนจะไปก็เอาไฟฉายไปด้วยนะครับ
น้ำดื่มอาหารอุปกรณ์ที่จำเป็นก่อนเข้าถ้ำเอาไปด้วย
เพราะบางครั้งเหตุการณ์ไม่คาดฝันมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา

ก็เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยถ้าหากจะฟื้นฟูเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
คนจะต้องอยากไปกันเยอะมากจริงคุณ
ภูมิก็ดังไปทั่วโลกขนาดนั้นนะคะ
เผลอจะอยากไปถึงจุดเนินนมสาว